มาดูที่เรื่องของการปรับรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
สามารถจับกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ครับ

ได้ผู้ต้องหาสามคนของกลางเป็นยาบ้าเกือบสองแสนเมตรครับ
ยาบ้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เมตรเป็นของกลางที่ตำรวจรถไฟร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ตรวจยึดได้จากนายประเสริฐชูวิชัย นางจงจิตเหรียญขำ และนางวิ มาลิวัน ขอไปครับนางมาลาวันเนมรานนท์นะครับ
ขณะทั้งหมดลักลอบนำยาบ้าจากเชียงใหม่โดยมีจุดหมายปลายทางที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ทราบข้อมูลว่าจะมีการลักลอบนะครับของขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากภาคเหนือ
ใช้วิธีการลำเลียงยาบ้ามากับขบวนของรถไฟ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดจึงประสานตำรวจรถไฟช่วยกันตรวจสอบ
ไปพบผู้ต้องหาทั้งสามคนที่มีการนั่งโดยสารมากับขบวนรถไฟดังกล่าวนะครับ
พอมาถึงที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้วก็มีท่าทางพิรุษ
เมื่อเข้าไปตรวจสอบกระเป๋าเดินทางสามใบของผู้ต้องหา
ก็ไปพบกับยาบ้าทั้งหมดซุกซ่อนไว้ภายในครับ
พลตำรวจตรีจิมรสันแก้วแสงเอก
ผู้บังคับการตำรวจรถไฟก็กล่าวว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดสารภาพว่าก่อนหน้านี้มีอาชีพทำสวน
แต่ว่าขัดสนทางด้านของการเงิน
จึงมีการถูกชักชวนมาให้ขนยาเสพติดครับ
โดยได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท
ซึ่งตำรวจรถไฟก็จะหามาตรการเพิ่มเติม
เข้มงวดเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มมากขึ้น

ในการใช้ปฏิบัติการยุทธวิธีในการตรวจค้นเพิ่มมากขึ้น
เพื่อป้องกันขบวนการขนยาเสพติด
ที่จะลักลอบลำเลียงผ่านทางรถไฟเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ